สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะมาช้าแต่มานะคะสำหรับเจ้าแม่ดวงเฮงพี่นางสิริพรถูกอีกแล้ว
โหอยากจะไปรำแก้บนให้เหลือเกินคือต้องบอกว่าเป็นคนที่ดวงเฮงสุดๆนะคะ
ถูกมาแล้วหลายต่อหลายงวดและงวดที่ผ่านมานี่ลอตเตอรี่กว่าห้าสิบใบคุณ ตายตาย
อย่างที่เราเคยรายงานไปนะคะว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้เนี่ย
นางเขาเดินสายช่วยพี่น้องภาคอีสานที่ประสบภัยน้ำท่วมและรถตู้คันใหม่ของพี่นางที่พาไปทำบุญกับชาวบ้าน
ก็พาให้พี่นางรับทรัพย์ไปอีกเพียบเลยค่ะคุณ คือพี่นางก็โพสต์บอกเอาไว้นะว่าขอตั้งชื่อรถว่าแม่ย่านางสุดเฮง โอ้โห
เอาสิเพราะตั้งแต่ไปออกวันแรกก็เห็งจริงค่ะ
ตั้งแต่เดินทางไปทำบุญช่วยพี่น้องน้ำท่วมจังหวัดร้อยเอ็ดและอุบลราชธานี
ตอนเดินทางกลับบ้านก็แวะซื้อลอตเตอรี่ตามปั๊มน้ำมัน
ผลปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัว โอ้โห
แถมลอตเตอรี่ที่ซื้อที่วัดป่าสว่างธรรมบ้านพี่นางเอง
ก็ถูกรางวัลที่ห้าเข้าไปอีกไม่แปลกใจเลยนะคะ
ว่าทำไมพี่นางถึงตั้งชื่อรถไว้ว่าแม่ย่านางสุดเฮงคือเฮงจริงอะไรจริง
ตั้งแต่ออกรถคันนี้มาเนี่ยหลายคนตามป้ายทะเบียนรถแม่
พี่นางสิริพรอยู่บอกเลยนะคะว่างวดก่อนหน้านี้เนี่ยให้โชคให้ลาบแบบหนักหน่วงมาก
เป็นหลักเจ็ดหลักอะคุณ เออแล้วงวดนี้หูทั้งเลขท้ายสองตัวสามตัวรางวัลที่ห้า
คือฟาดเรียบเลย ต่อจากนี้เราคงต้องไม่ต้องไปหาเจ้ามงเจ้าแม่อะไรแล้วมั้ง เรียบเลย
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปกดติดตามโดยเฉพาะก่อนออกรางวัลทุกงวด
ยินดีด้วยละกันเชื่อว่าหลายคนก็มีโชคมีลาบกันไปกับงวดที่ผ่านมานะคะ